ไปดูเหตุการณ์ที่อายุทยานะครับที่ผับดังแห่งหนึ่งเขาก็มีกลุ่มอ่า
เทรนเนอร์ฟิสเน็ตเขาพากันไปเที่ยวหกคนผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง
เสร็จปุ๊บจนผับปิดออกไปหน้าร้านกำลังจะกลับแล้ว
อืมไปเจอวัยรุ่นเจ้าถิ่นสิบคน ตะโกนให้ของลับมาปลาขวดใส่
ก็แหมด้วยความเมาทั้งคู่ก็เลยมีการลุมทำร้ายร่างกายกัน
ยกแรกผ่านไปยังไม่พอพอหลบไปในผับยังตามไปตีจนสลบอีก
ครับอ๋อมีสองยกเลยเหรอแล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับไว้ได้
ด้วยนะครับ นี่ฮะดูนะครับ ในมุมขวาของจอเนี่ยจะเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่น
นะฮะด้านบนนั่นนะฮะนะครับส่วนอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของ
เทรนเนอร์ฟิสเน็ตนะครับเขาก็ยืนทะเลาะกันไปนี่เห็นไหมฮะ
ปลาขวดใส่อันนั้นคือกลุ่มเจ้าถิ่นนะเนี่ยมาเลยครับ จู่ๆก็มาตะโกนให้ของลับ
แล้วก็ทำร้ายกันเลยปลาของใส่แบบนี้ทั้งทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะครับ
ตอนแรกยังเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะแล้วเพื่อนกลุ่มเจ้าถิ่นก็ค่อยตามมา
เขามาเยอะกว่า อันนั้นสิบอันนี้หกนะฮะเนี่ยครับ เริ่มตะลุมบอล
กาดเนี่ยก็เข้าไปขวางนะฮะแล้วก็ห้ามเอาไว้ได้
เหตุการณ์ตอนแรกเหมือนจะจบอย่างนั้นแต่ยังไม่จบมียกสองนี่ตามเข้ามาในผับอีกครับ
นะฮะกาดและคนในผับก็เข้าไปห้ามแล้วพากลุ่มเทรนเนอร์เนี่ย
ไปหลบในร้านแล้วแต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นยังไม่หยุดตามไปรุมทำร้ายต่อ
นะมีผู้ชายร่างทวมถูกดึงผมรุมต่อยแล้วก็เอาขวดฟาดเนี่ยฮะ ดูสิ เนี่ยครับ
เนี่ยครับฟาดกี่ทีแล้วเนี่ยนะฮะนี่แหละครับคนที่โดนฟาดเนี่ย
เขาเป็น กลุ่มที่มากับกลุ่มของเทรนเนอร์ฟิสเนสนะครับ
หลังจากกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นทำร้ายจนพอใจและจนมีคนสลบเหมือบไปแล้วเนี่ย
ก็หลบหนีไปกาดเองก็พากลุ่มของเทรนเนอร์เนี่ยนะครับ
ไปส่งโรงพยาบาลบาดเจ็บไปสามจำนวนนั้นมีสาหัสหนึ่งคนนะครับ
นายปารุษวิจันทร์หรือว่ากราฟนะฮะอายุยี่สิบสี่ปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บที่มากับกลุ่มของเทรนเนอร์คนนี้อืม
ดูสิยับเยินทีเดียวเขาบอกว่าไม่รู้จักวัยรุ่นเจ้าถิ่นมาก่อนเลยครับ
จู่จะกลับอยู่แล้วมีการตะโกนให้ของลับกันหน้าผับแล้วก็ปลาขวดใส่
โดยฝ่ายเจ้าถิ่นมากันน่าจะมากกว่าสิบคน แม้ว่าเพื่อนของเขาคนหนึ่งจะนอนสลบไปแล้ว
แต่ว่ากลุ่มเจ้าถิ่นที่มาทำร้ายก็ยังตีซ้ำหลายครั้งจนกาดเนี่ยต้องไปขวาง
แต่ก็ขวางเอาไว้ไม่ได้ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีคนมีแบบมีคนหนึ่งเข้ามานะครับมาต่อย
ผมก็หลบก็สวนไปเขาก็ไอ้พวกที่เหลือแล้วก็
โดนเครื่องแก้วเครื่องแก้วใส่ตอนนั้นก็เครื่องเข้าหัว
มีทั้งหมดมีมีทั้งหมดหกคนมีเพื่อนผู้หญิงสองคนเนี่ยครับ
ผมอยู่ที่มีสู้กับเพื่อนผมสองคนผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
มีเรื่องเขาไหมไม่เคยครับผมไม่รู้จักเลย ยืนยันว่าไม่รู้จักนะครับ
หลังเกิดเหตุก็ทางด้านของกลุ่มผู้บาดเจ็บก็ไปแจ้งความที่โรงพัก
พระนครศรีอายุทยานะครับเบื้องต้นตำรวจก็รู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร
ก็เป็นกลุ่มเจ้าถิ่นแหละแล้วบอกว่ารู้แล้วว่ามีใครบ้าง
มีเรื่องก่อเหตุเป็นประจำเลยตามสถานบันเทิง
หลังมีเรื่องก็จะมีผู้ใหญ่บอกว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นไปเคลียร์

เดี๋ยวนะการที่ตำรวจบอกแบบนี้แปลว่าตำรวจยอมให้เคลียร์เหรอคะ?
ตำรวจก็ต้องรู้สิถูกไหมนะฮะ

ก็ต้องเร่งดำเนินการให้มันเด็ดขาด
แล้วก็เอาตัวคนผิดมาลงโทษดำเนินคดีตามกฎหมาย

ก็ไม่ควรจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกแล้วนะคะ